มีก็รู้ว่าคู่เนี้ยเข้ากันเข้ากัน เนี่ย ตั้งแต่มนรักบางกระเจ้ายาวไปอเม
กากลับมาโอมากาเสะเอาสิ ไอ้เต้าโบกับตีหล่ออเล็กธีรเดชนี่ไง ความหวานไม่มีตก มองตาก็รู้ใจ
คำโตไปเลยนะจ๊ะคำว่ารักจากพี่อะค่ะ คนสวย

คบกันแล้วพากันเจริญเจริญหูเจริญตา

อาหาร เอ้า กินเลิศ